รองภาคภูมิที่เรียกว่ารองภาคภูมิ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
มาให้สัมภาษณ์นะครับกับทางรายการเปิดปากกับภาคภูมินะฮะกับทางพี่อุ๋ยภาคภูมิ
นะครับแล้วก็พูดเอาไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ
ทางคุณมินนี่ด้วยนะครับก็เพิ่มเติมจากที่พี่เต้นได้อ่านไป
เมื่อสักครู่นี้นะครับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยได้เปิด
เผยผ่านรายการเปิดปากกับภาคภูมิถึงความสัมพันธ์กับ
มินนี่บอกว่าตนเนี่ยเป็นลูกผู้ชายครับไม่ปฏิเสธเรื่องความ
สัมพันธ์แต่ขอให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายพูดก่อนเพื่อเป็นการให้
เกียรตินะครับบอกได้เพียงว่าเมื่อปีหกสามตอนนั้นตนเป็นผู้กำกับอยู่
ครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการตรวจ สอบและติดตามการบัญชี อยู่บัญชี เดียวเลยคือบัญชีเงินเดือน
หลังจากนั้นพอมินนี่ถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้พบหรือว่าติดต่อกันอีกเลยครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอโดนจับเนี่ยนะฮะ
คุณมินนี่ก็โดนยึดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด
ประกอบกับมีสถานะเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
ขณะที่คลิปงานเลี้ยงที่มินนี่ร้องเพลงกับทางรองโจ๊กเนี่ย
ตัวเองไม่ได้ไปงานเลี้ยงนั้นด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับมีเสียงให้ฟังกันฮะ หลังที่เขาถูกจับเนี่ยผมไม่เคยไปไปเจอเขาอีกเลยเพราะว่าเขาถูกจับเขาถูกยึดโทรศัพท์อะไรไปเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้เป็นตกเป็นผู้
ต้องหาในคดีนี้เนี่ยก็เป็นภาพถ่ายที่ปรากฏตามที่ปรากฏตามสื่อถ้างานเลี้ยงขอบคุณวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไป นะครับอันนั้นน่าจะเป็นที่โรงแรมสักที่หนึ่งนะครับแต่มันมีงานเลี้ยงอีกงานเลี้ยง
หนึ่งที่ผมได้ไปเจอเขาเนี่ยแต่ผมจำจำไม่ได้จริง ถ้าเจอที่งานเลี้ยงเจอในงานเลี้ยง
แต่ภาพที่งานเลี้ยงที่ท่านพูดถึงเนี่ยผมไม่ได้ไปในวันนั้นครับ
ครับเรื่องความสัมพันธ์กับทางคุณมินนี่ก็ส่วนหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะก็อีกส่วนหนึ่งนะครับกรณีที่มีข่าวว่าทางพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ย
ถือบัญชีม้าที่รับโอนเงินจากขบวนการเว็บพนันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดครับ
เพราะว่าเป็นนายตำรวจคนอื่นที่ถูกกล่าวหายืนยันว่าตนเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง
มีหลักฐานพิสูจน์ได้นะครับแล้วก็อยากให้คุณมินนี่เนี่ยออกมาชี้แจงความจริงด้วย
ยอมรับว่าช่วงที่คบกันเคยยืมเงินของมินนี่ ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้คืนเงินให้
แต่ถามว่าเงินเยอะไหมทางพันธบทเอกภาคภูมิก็บอกว่ามันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไร
ตามที่ถูกกล่าวหานะครับ ส่วนมินนี่เนี่ยโอนเงินให้ใครทางบัญชีไหน
ส่วนตัวของพันตำรวจเอกภาคภูมินั้นไม่ทราบเรื่องครับฟังเสียงหน่อยฮะ ยืนยันว่าผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนันอะไรตรงนี้ก็อยากให้ตัวน้องเนี่ยเขาออกมาชี้แจงต่อสังคมแล้วผมเชื่อว่า
แต่ว่าไม่ได้เยอะอย่างที่เขากล่าวหาอย่างนั้นนะครับส่วนเขาจะเอาบัญชีอะไรโอนให้ใครเนี่ย ผมไม่สามารถทราบได้นะครับตรงนั้น
นี่แหละค่ะคือทางรองภาคภูมิเองก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ได้รับ
ผลกระทบทั้งตัวเองภรรยาแล้วก็พ่อแม่ด้วยนะคะอีกคนนึงที่
วันนี้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าได้รับผลกระทบนะคะ
ก็คือสามีของหนึ่งในผู้ต้องหาเปิดบัญชีม้าค่ะบอกว่าภรรยา
ของเขาเนี่ยทำงานกับแม่ของมินนี่แล้วก็ถูกเอาบัญชี
ธนาคารไปเป็นบัญชีม้าโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วเขาก็ไม่ได้ไป
เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะคะ ทีมข่าวของเราวันนี้ค่ะได้
พูดคุยกับนายโยค่ะอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะนายโยเนี่ยเป็นชาว
จังหวัดเลยเป็นสามีของนางสาวเรไรหนึ่งในผู้ต้องหาเปิด
บัญชีม้าให้เว็บพนันนายโยบอกว่าภรรยาเขาเป็นแม่บ้านที่
บ้านของสจชัดแม่ของมินนี่ทำงานมาเกือบสิบปีแล้วตั้งแต่
สจชัดและมินนี่ยังไม่ได้ร่ำรวยแบบนี้สจชัดแม่ของมินนี่เนี่ย
ใช้ให้ภรรยาเขาไปเปิดบัญชี
โดยอ้างว่าจะโอนเงินผ่านบัญชีนี้

แต่พอภรรยาไปเปิดสมุดบัญชีมาได้
สจชัดก็เอาสมุดบัญชีของภรรยาไปเลย
แล้วก็โอนเงินเดือนให้กับภรรยาอีกบัญชีหนึ่ง
ไม่ใช่บัญชีที่ไปเปิดนะคะ

ภรรยาเขาก็ตัดสินใจลาออก
ก็ลาออกมาก็ไม่ได้สนใจว่าบัญชีนั้นจะอยู่ที่ไหน
จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะตำรวจบุกมาจับภรรยาที่บ้าน
แล้วบอกว่าเนี่ยบัญชีธนาคารของคุณเนี่ย
มีส่วนผัวพันกับเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจหาคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เปิดเว็บพนัน

เพราะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เลย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสจชัดแม่ของมินนี่เนี่ย
เอาบัญชีของภรรยาไปทำอะไรหรือเปล่าค่ะ

ขอให้ปล่อยเปิดบัญชีแล้วก็บอกว่าจะจ่ายเงินเดือนผ่านบัญชีครับ
ก็ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร
แล้วบัญชีก็คือแฟนเราให้เขาไปเลยเหรอ
ครับผมเขาบอกว่าเข้าใจว่าเออจะเอาบัญชีไป

ออกมาได้สองสามเดือนแล้วครับ

นายโยเนี่ยนะคะยังบอกว่าเสียใจมากเลยค่ะ
ภรรยาถูกจับกลุ่มทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อยากขอความยุติธรรมให้กับภรรยาด้วย
เพราะบ้านตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวย

ครับนะฮะคุณผู้ชมครับ
เรื่องบัญชีม้าเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามีข้อมูลเปิดเผยออกมาบอกว่า
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่ถูกออกหมายจับในบัญชีม้าเนี่ย
พาลูกเมียไปแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ

หนึ่งในพลเรือนที่ออกหมายจับ
ในคดีเว็บพนันออนไลน์ครับคุณผู้ชม
ชื่อว่านายก๊อฟนะฮะนายก๊อฟชื่อจริง
พระชิรวัตรคำนลสัยอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
บ้านพักอยู่ตัวเมืองขอนแก่น

พบว่าบ้านของนายกอล์ฟเนี่ย

ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยไม่มีใครอยู่ในบ้านครับ

พาลูกกับภรรยาหนีไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว
ตั้งแต่สักประมาณสองเดือนที่ผ่านมา

มีชื่อเสียงในการทำพนันออนไลน์มานานครับ

แต่ว่ายังไม่เคยมีหมายจับในเรื่องดังกล่าว
ภรรยาของนายก๊อฟทำงานขายเพชรอยู่กรุงเทพ
นายก๊อฟก็เลยต้องเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพขอนแก่น
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า
พาครอบครัวหนีไปอยู่ต่างประเทศ

แต่ว่าในข่าวก็ไม่ได้ระบุไว้นะว่า

แต่หนีไปแล้ว สองเดือนแล้วนะครับ ค่ะ อ่า